คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันต่อนะครับ
ไม่รู้ว่าป่วยหรือว่ามาผิดที่

คุณผู้ชมว่าที่ผมพูดถึงนั่นคืออะไร
เจ้างูฮะงูอยากมาโรงพยาบาล
และขึ้นไปอยู่ชั้นเจ็ดของอาคาร
คุณผู้ชมนี่เป็นช่วงจังหวะที่พี่รอปภต้องมาจับงู
หลายคนสงสัยคุณหมอพยาบาลคนไข้ยังสงสัยเลย
งูนี้มันขึ้นมาได้ยังไงชั้นเจ็ดเลยนะ
มันกดลิฟต์หรือเปล่าเอาหางกดลิฟต์แล้วขึ้นมาหรือเปล่า
หรือมันติดกระเป๋าใครมาหรือเปล่าคุณ

มันขดตัวหลบซ่อนอยู่หลังโซฟาคุณ
ที่ตึก สองเก้าแปด โรงพยาบาลศูนย์ตรังตรงชั้นชั้นเจ็ดตรงนี้
พี่คุณหมอพยาบาลจริงเห็นแล้วนะ
คนไข้ก็เห็นแล้วนะทำไงดีก็ต้องเรียกรอปภเข้ามาจับหน่อย
ทำไมรอปภเขามาจับง่ายดายจังคุณ
พี่พยาบาลบอกก่อนหน้านั้นนะพวกฉันก็พยายามจะจับเองนะ
เห็นพี่พยาบาลบางคนไหมเอาไม้เท้าเนี่ยหรือเอาไม้กวาดเลยเนี่ย
มาจะจับนะจับไม่ได้แต่รอปภมา
นี่กดแค่นั้นเอง

แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหมฮะได้ยินเสียงนะ
พี่พยาบาลบอกระวังนะระวังมันกัด

สุดท้ายนะฮะสามารถจับได้และเตรียมไปปล่อยป่านะครับ
โดยพี่พยาบาลคนหนึ่งนะฮะคือพี่วิไลพรสองเมืองนะฮะ
บอกว่าช่วงเข้าเวรก็ทำหน้าที่

เห็นงูเห็นงูกำลังเลื้อยเข้ามาอยู่หน้าห้องคนไข้เลยนะคุณ
และเจ้างูตัวนี้มันไปอยู่ตรงห้องคนไข้ที่รักษาโควิด สิบเก้า
ทีนี้พอมันอยู่หน้าห้องก็กลัวมันจะเลื้อยเข้าไปในห้องใช่ไหม

แต่พยายามเท่าไหร่แล้วก็จับกันไม่ได้นะฮะ

รอปภมาปุ๊บแหมเหมือนงูมันสยบให้คุณ
จับง่ายเลยนะฮะแต่ทุกคนสงสัย
เหตุฉะไหนงูถึงเลื้อยขึ้นมาได้สูงอยู่ถึงชั้นเจ็ดนะคุณ อา
หรืออาจจะเลื้อยขึ้นมาจากบันไดหนีไฟมันไม่เหนื่อยหรอคุณ ขึ้นมาจากชั้นหนึ่งเลยนะ เขาบอกดีนะที่ไม่มีคนไข้ได้รับอันตรายจากงูตัวนี้คือไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรอะแต่รู้ว่ามันตัวเขียวๆแต่ไม่เห็นหางว่ามันไหม้นะคุณนะ ก็นั่นน่ะสิเออ อ๋อก็เลยไม่รู้ว่าใช่งูเขียวหาง
มีพิษหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ โอ้โหคุณนี่ เออ นี่คุณถ้าเกิดว่าเป็นคนเนี่ยขึ้นบันไดมาเจ็ดชั้นนี่เมื่อยขาแล้วถ้า เป็นงูขึ้นมาเมื่อยอะไรอะ เมื่อยพุง เหรอเออใช่ เมื่อยฮะ เมื่อยตัวไงคุณเลื้อย ขึ้นมา กว่า จะถึงแต่มันต้องสืบให้ได้